ว่าเขาไปจดทะเบียนกับกรมทรัพย์สินทางปัญญา
จดลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้าปังชา
แต่เครื่องหมายการค้ามันหมายถึงโลโก้

แล้วก็มีตัวเหมือนเป็นลูกไก่แล้วก็มีเกลียวล้อมอยู่อันนี้ค่ะ
เขาไปจดลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้า
และสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์
ความหมายของเขาก็คือไอ้ภาชนะที่ใส่
ค่ะคุณผู้ชมค่ะอ่านี่โลโก้อันนี้ค่ะ
อันนี้คือเขาไปจดลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้า

และสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์คือไอ้ภาชนะที่ใส่เห็นไหมคะ

ทีนี้มันเลยทำให้สังคมเกิดความสงสัยว่าอ้าว
พอไปจดแบบนี้แล้วเนี่ย
คำว่าปังชา ทั้งที่เป็นภาษาไทยและที่เป็นภาษาอังกฤษ
ร้านอื่นใช้ไม่ได้เลยหรือ

และมันยิ่งแบบทำให้คนตกใจก็เพราะว่า
จากทางปังชาลูกไก่ทองเรียกค่าเสียหาย

ก็คือร้านปังชาในจังหวัดเชียงราย
ถูกเรียกค่าเสียหาย หนึ่งร้อยสอง ล้านบาท
แล้วก็ค่าล่าช้าปรับเป็นเงินวันละหมื่นด้วยอะค่ะ

มีค่าปรับเหมือนกัน หนึ่งหมื่น ต่อวัน
โอ้โหกระแสดราม่ามาเพียบเลย
กลายเป็นว่าสองร้านนี้คนเห็นใจ

ไปให้กำลังใจไปอุดหนุนเพราะคนเห็นใจ
แล้วคนก็ไปต่อว่าทางร้านปังชาลูกไก่ทอง
ล่าสุดเจ้าของร้านปังชาลูกไก่ทองออกมาชี้แจงนะคะ
บอกว่ามันเป็นความผิดพลาดในการสื่อสาร
จริงแล้วคำว่าปังชาไม่ว่าจะภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ทุกคนใช้ได้ค่ะใครใครก็ใช้ได้ค่ะ
แต่สิ่งที่ห้ามลอกเลียนแบบสิ่งที่เขาไปจดลิขสิทธิ์ก็คือ
เครื่องหมายการค้า ภาษาง่ายๆก็คือไอ้ตัวโลโก้อะค่ะคุณผู้ชมคะ
จริงแล้วโลโก้มันจะมีเป็นภาษาอังกฤษเนอะปังชาแล้วก็จะมีรูปเป็นลูกไก่
แล้วก็จะมีไอ้ตัวล้อมอยู่อะอันนี้มันคือโลโก้
ถ้าใครไปทำโลโก้ซ้ำแบบนี้อันนี้ผิด
แต่ถ้าคุณจะใช้คำว่าปังชาไม่ว่าจะภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษใช้ได้
ส่วนผลิตภัณฑ์ก็คือไอ้ภาชนะที่ใส่
ก็อย่าไปลอกเลียนแบบเขา ก็แค่นั้นทางเจ้าของร้านบอกแบบนี้ว่ามันเป็นเรื่องของความเข้าใจผิด ครับ
ทีนี้มันเกิดคำถามค่ะว่าอ้าวแล้วที่ไปฟ้องเรียกค่าเสียหายจากอีกสองร้านน่ะ
โอ้ยเป็นร้อยล้านแบบเจ็ดแสนอะไรอย่างนี้มันคืออะไร
เจ้าของร้านปังชาลูกไก่ทองบอกว่า ไม่ได้มีเจตนาจะฟ้องเรียกค่าเสียหาย
แต่อยากทำให้เห็นว่าเรื่องลิขสิทธิ์และเครื่องหมายการค้า
มันมีค่ามาลอกเลียนแบบกันไม่ได้
แต่มันความผิดพลาดในเรื่องของการชี้แจง
ทำให้กลายเป็นกระแสสังคมที่รุนแรง
อยากจะขอโทษทุกร้านที่ได้รับโนติส
หรือว่าได้รับเอกสารเรียกค่าเสียหายจากทางร้านปังชาลูกไก่ทอง

แต่สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหม
เรื่องนี้ทางผู้เชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายเขาบอกเลยว่า
ปังชาลูกไก่ทองนั่นแหละเจ้าของแบรนด์นั่นแหละที่เข้าใจผิด
เรื่องของลิขสิทธิ์และเรื่องของสิทธิบัตร
คุณทักษะออนสมบูรณทรัพย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย
กรมทรัพย์สินทางปัญญาบอกว่ามันคือความเข้าใจผิดของเจ้าของแบรนด์นั่นแหละ
เข้าใจผิดไปว่าสามารถดึงส่วนใดส่วนหนึ่งของเครื่องหมายการค้า
มาอ้างเป็นสิทธิ์ของตัวเองได้จริงแล้วมันไม่ใช่
คุณไปจดลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้ามันคือเครื่องหมายการค้าของคุณทั้งหมดอันนั้นน่ะ
มันไม่ใช่คุณไปดึงคำว่าปังชาคุณไปดึงไอ้รูปบางรูปออกมามันไม่ได้
อันนี้ถือเป็นกรณีศึกษาที่ผู้ประกอบการจะต้องศึกษาให้รอบคอบมากยิ่งขึ้นค่ะ
คือเรื่องนี้เป็นกระแสขึ้นมาก็เพราะว่าร้านปังชาน้ำชาเชียงรายเนี่ย
เขาก็สอบถามผู้รู้ทางกฎหมายด้วยนะครับผ่านทางโลกโซเชียลด้วยว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยเขาผิดหรือไม่ผิดอย่างไรนะฮะเพราะว่าเขาถูกทางปังชาเนี่ยทาง ลูกไก่ทองเนี่ยยื่นโนติสเรียกค่าเสียหายมาหนึ่งร้อยสองล้านบาทนะครับแต่ปรากฏว่าช่วงนี้นะฮะแม้ว่าทาง ปังชา ลูกไก่ทองจะบอกว่าไม่เป็นไรไม่ฟ้องใครแล้วนะครับอยากใช้ยังไงก็ได้อย่าละเมิดโลโก้เขาก็แล้ว
ตอนนี้เนี่ยขายดีเลยนะครับทุกผู้ชมครับ เราไปดูที่ร้านปังชาน้ำชานะฮะอันนี้คือชื่อร้านเขานะครับ ปังชาน้ำชา
อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับในเขตเทศบาลนครเชียงรายนะครับ
คุณวีรชาตินี่เป็นเจ้าของร้านนะครับวันนี้เปิดขายตามปกตินี่ปังชานะฮะอ่า
แล้วจะมีชื่อร้าน อยู่ข้างล่างขอดูหน้าร้านเต็มหน่อย
ปังชาร้านน้ำชาเชียงรายนี่นะฮะร้านนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณวีรชาติเนี่ยบอกว่าช่วงแรกตอนที่ ได้ข่าวว่าตัวเองถูกฟ้อง
เครียดกันทั้งครอบครัวถึงขั้นคิดจะขอหย่ากับภรรยา
เพื่อไม่ให้ครอบครัวต้องเดือดร้อนไปด้วย
แต่พอมีนักกฎหมายออกมาให้คำปรึกษาก็เบาใจ
ประเด็นที่คู่กรณีบอกว่าได้ติดต่อมาขอโทษแล้วเนี่ยนะฮะคุณวีรชาติยืนยันว่ายังไม่มีใครติดต่อเข้ามานะครับ
แต่ก็มีสื่อนะฮะหรือว่ารายการทีวีเนี่ยติดต่อมา อยากจะให้มาร่วมพูดคุยในรายการที่กรุงเทพ
แต่คุณวิรชาติบอกว่าไม่สะดวกที่จะเดินทางไปนะครับเพราะเกรงว่าจะได้รับความเดือดร้อนด้วย

กังวลว่าหากให้ข้อมูลอะไรออกไปผ่านสื่อเนี่ย

แต่ก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้
แล้วก็เดินทางมาอุดหนุนที่ร้านด้วย
หลังจากที่เป็นข่าวที่ร้านเมื่อวานก็คนลูกค้าเยอะ
มากเลยครับมีทั้งลูกค้าเดิมลูกและเพื่อนๆต่างก็มาให้กำลังใจเยอะมากเลยครับเมื่อวาน
ตอนนี้ยังไม่ได้เห็นรายละเอียดนะครับแต่มีมีคนบอกมาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่จะไปไปดูครับ
ไม่ได้ติดต่อเราโดยตรง เออไม่ไม่ครับ
อีกร้านหนึ่งที่ถูกฟ้องเหมือนกันนะครับแต่โดนฟ้องเจ็ดแสนนะฮะ
ก็คือร้านทางช้างเผือกที่สงขลานะครับ อ่าเจ้าของแบรนด์เนี่ย
แม้จะบอกว่าเป็นแค่การยื่นโนติสการตักเตือนนะครับ
แต่ว่าเจ้าของร้านนะฮะก็คือคุณปันปรุณนะครับ
ตอนนี้ตัดสินใจเอาสติ๊กเกอร์คำว่าปังชานะฮะ
ที่หมายถึงขนมปังปิ้งกับน้ำชาเนี่ยออกจากกล่องไฟที่ตั้งโฆษณาหน้าร้านแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับ เธอยอมรับว่าก่อนหน้านี้ก็กังวลนะฮะ
แต่พอเห็นทางแบรนด์อย่างลูกไก่ทองเขาออกมาชี้แจง
พร้อมกับมีนักกฎหมายออกมาให้ ข้อเสนอแนะหรือว่าคำแนะนำเรื่องข้อกฎหมาย
แล้วก็บอกว่าร้านเขาไม่ผิดเนี่ยก็รู้สึกเบาใจ
จากนี้ไปจะขอเดินหน้าทำมาหากินต่อไปนะฮะ
ยืนยันว่าเจ้าของแบรนด์ยังไม่ได้ติดต่อมาหาเหมือนกันนะครับ
ดราม่าที่เกิดขึ้นมันเหมือนกับจะเป็นการโฆษณาร้านให้

แต่ว่าคนมาอุดหนุนให้กำลังใจเยอะมาก
นี่จากนี้ไปจะดำเนินการอย่างไรต่อ
ก็คงต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายก่อน
ประเด็นที่เจ้าของร้านทั้งสองร้านถูกฟ้องนะครับอ่า

ออกมาให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับประชาชน
เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกเอารัฐเอาเปรียบด้วย
ทั้งสองร้านเขาบอกว่าถ้าเกิดเรื่องของร้านเขาไม่เป็นข่าวดังขึ้นมาเนี่ย

ค่ะแต่ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าทางลูกไก่ทองเขาออกมาขอโทษแล้ว ครับ
แล้วก็บอกว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายอะไร
แล้วก็ยืนยันว่าคำว่าปังชาทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
ทุกคนใช้ได้หมดนะคะทุกคนใช้ได้
เพียงแต่ว่าอย่าไปลอกเลียนแบบโลโก้ของร้านลูกไก่ทองแค่นั้นแหละ
แต่มีคนมาทักว่าแหมลูกไก่ทองจะมาหาว่าคนอื่นจะไปเรียนแบบ
แต่ตัวลูกไก่ทองเองเรียนแบบใครหรือเปล่า
ก็คือมันมีโลโก้อันนี้ค่ะ

เป็นอันนี้เป็นโลโก้ที่โลโก้เดิมนะคะ
ที่เจ้าของเขาบอกว่าเขาออกแบบเอง
แต่โลโก้ของลูกไก่ทองมันคล้ายกันมากเลย

เจ้าของร้านอาพรงามสตูดิโอ
ผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องแต่งกายไทยโบราณ
โพสต์รูปนางอับศรพร้อมข้อความสอบถามว่า
ภาพวาดลายเส้นหญิงชุดไทยนั่งพับเพียบ
กล้าวผมมวยพันอกทัดดอกไม้
ใส่สร้อยคอยื่นมือขวาเหยียดยาว

หรือเอาแบบจากที่ไหนมาวาด
นี่ไงภาพขวามือคือโลโก้ของปังชาลูกไก่ทอง
ซ้ายมือคือของครูบิ๊กที่บอกว่า
อ้าวมันคล้ายมากเลยนะ

เพราะครูบิ๊กเนี่ยเป็นคนออกแบบเครื่องแต่งกาย

ภาพซ้ายมือมันเป็นปฏิทินโฆษณาสุรายี่ห้อหนึ่ง

โอ้โห คนในโลกออนไลน์ก็เลยเปรียบเทียบกันใหญ่เลยอะ
โลโก้หญิงไทยของปังชาลูกไก่ทอง
กับภาพของครูบิ๊กออกแบบปฏิทินสุรายี่ห้อหนึ่งเมื่อปี ห้าสิบ มันคล้ายกันมากๆ
นี่ค่ะ ไหนจะเครื่องประดับดอกไม้ถ่านั่ง
นี่นะคะ ทีเนี้ย ทางเจ้าของปังชาลูกไก่ทองอะ
ก็ชี้แจงมาว่าไอ้ภาพผู้หญิงอันนี้ที่เป็นโลโก้ของปังชาลูกไก่ทอง
คือให้เด็กออกแบบใช้คำนี้นะคะจ้างเด็กออกแบบ

ครูบิ๊กค่ะก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวของเรานะคะคุณจ๋าแจ่มสี
บอกว่าเอาจริงคือแหมมันก็ไม่ได้เหมือนเป๊ะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะ
แต่มันเห็นแล้วเอ๊ะนะเห็นแล้วอุ้ยอ๋อมันคล้ายมากนะ
คือเห็นว่าทางลูกไก่ทองเนี่ยไปฟ้องร้องค่าเสียหายจากจากร้านอื่นเรื่องของปังชาใช่ไหม
ครูบิ๊กเลยตะหิดตะหิดหัวใจว่า
เอาแหม ที่มาคล้ายกับงานของเราเนี่ยเรายังไม่เห็นอะไรเลย
มันไม่ได้เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับแต่มันมีความคล้ายนะฮะ
มีความคล้ายในเชิง ท่าผู้หญิงที่นั่งนะฮะท่าทางในชุดไทย
แล้วก็ผู้หญิงที่นั่งใส่ชุดไทยที่เป็นรัดอกกระโจมอกนะครับ
พันผ้าแถบนุ่งผ้าสิ้นแล้วก็ผายมือด้วยมือแขนขวา
แล้วก็มีเครื่องประดับตำแหน่งทรงผม
แล้วก็มี รูปที่อยู่บนขวดอย่างนี้ครับ
ก็เห็นว่ามันก็คล้ายแต่มันเป็นภาพลายเส้นมัน
ไม่ได้เอาภาพถ่ายไปทำ
ในเชิงอะไรล่ะเครื่องแต่งกายแล้วก็มีพวกอุปกรณ์ประกอบข้างๆเนี่ยครับ มันก็ชวนให้สงสัย
ผมก็เลยเอ๊ะมันคล้ายจัง
ทีนี้ค่ะก็อย่างที่มิ้วบอกไปว่าทางเจ้าของร้านปังชาลูกไก่ทอง
เขาก็ชี้แจงว่าไปจ้างคนออกแบบแล้วก็ให้เขียนภาพมาให้ใช่ไหมคะ

ตัวครูบิ๊กก็เลยบอกว่าก็
ไม่แน่ใจว่าไปจ้างแล้วจะยังไงลอกเลียนแบบหรือเปล่า

ก็คิดซะว่างานเราเป็นแรงบันดาลใจ
เป็นอิทธิพลที่เขาสร้างงานของเขา
งานเราถูกเผยแพร่ไปสู่วงการสังคมในวงกว้างเป็นที่ยอมรับ
ก็มองเป็นเรื่องดีก็แล้วกัน
แต่ก็อยากรู้อะลึกก็แอบอยากรู้
ว่าคนที่ออกแบบให้ทางลูกไก่ทองเนี่ย

ก็เนี่ยแหละค่ะก็เป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์

เรื่องของลิขสิทธิ์เรื่องของทรัพย์สินทางปัญญา
แบรนด์เองก็ต้องศึกษาให้ชัดแจ้ง

เพราะมันสร้างความเสียหายจริง ครับ